เหตุการณ์นี้ชาวบ้านเขาก็กลัวไม่ได้กลัวไฟฮะแต่กลัวคน

ไปดูว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงหวาดกลัวครับ
หอมเนอะ ไปไหน หอมเหรอ ไปไหนนี่

กาวดม เฮ้ยดมกาว
หอมไหม หอมไหม

ไม่มีอะ ดมให้ดูดิ
นี่คือคนที่ชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ขายเขากลัวในตลาดนี้นะครับ

ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าในเจอายุประมาณยี่สิบครับ
เทกาวใส่ถุงใสแล้วก็เตรียมจะดมกาวฮะ
นอกจากดมกาวแล้วบางครั้งภาพที่พ่อค้าแม่ขายเขาเจอก็คือ
เดินดมกาวกินเหล้าขาวดื่มน้ำท่อม

วันดีคืนดีอารวาสด่าคนนั้นด่าคนนี้ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ
พ่อค้าแม่ขายฝากเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบหน่อย

ตระเวนขอเงินเรียรัยเมื่อกี้ขอหกบาท
อกจากนี้บางวันขอสิบยี่สิบบ้างก็มีนะครับ
ถ้าไม่ได้ดั่งใจโวยวายด่ากราด

ขอเงินไปทวบเจอแบบนี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วนะครับ

แม่ค้าบางคนเคยเจอกับตัวนะ

ไม่สบายฟุบหลับฟุบหลับอยู่
ปรากฏว่านายเจคนเมื่อกี้เดินมาเตะเก้าอี้

แล้วผัวแม่ค้าเห็นก็เลยเดินเข้าไปตบหนึ่งที
ในเจล้มลงลุกขึ้นมาชักมีดจะมาแทงฮะ
โชคดีว่าเหตุการณ์ไม่ได้บานปลายนะครับ
หรือลูกค้าที่มาซื้อของที่ตลาด
บางทีเจอในเจพูดจาลวนลามขอชวนมีเซ็กอะไรแบบนี้

น่ากลัวมากเลยทั้งพฤติกรรมท่าทางคำพูด
โดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลาย
หวาดกลัวและเกรงกลัวมากนะครับ
ชอบไปแตะอังแตะเนื้อต้องตัวโอบกอด
บางคนเจอโดนหอมแก้มอีก
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ฝากเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
พิกัดจุดเกิดเหตุชาวบ้านเจอภาพชินตาที่เขาเดินดมกาว
ตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์

ฝากคุณเจ้าหน้าที่หน่อยเพราะชาวบ้านเขายิ้มไม่ออกครับตอนนี้